ใช่เนี่ยที่อยู่ด้านหลัง
ที่เอาเครนยกขึ้นมาคือตะเคียนนะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนกับเป็นดวงตานะ

คุณเห็นไหมดวงตาแวววาวคู่นั้น
คือดวงตาอะไรดวงตาอสูรใช่ไหม
โผล่มาที่ต่อตะเคียนหลังจากที่ขุดขึ้นมาแล้วเนี่ย

ชาวบ้านเขาเชื่อเขาบอกว่าต่อตะเคียนนี้นะ
อยู่ในคลองแล้วก็อยู่ในที่ดินของคุณป้าศรีนวลพันธอง
ปกติดิฉันก็จะอ่านผ่านๆแต่อันนี้ดิฉันต้องอ่านอายุป้าหน่อยนึงละกัน
ปีค่ะ เหตุการณ์นี้คุณป้าเป็นคนปราจีนบุรีนะ
แล้วก่อนที่จะเอาขึ้นมาเนี่ยมีคนขับรถไถดินไถที่ดินข้างคลอง
เขาฝันฝันว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนแต่งตัวเหมือนกับคนโบราณ
มาบอกว่าเอาฉันขึ้นจากน้ำที
คุณน้ำแข็งคะในฝันที่เขาได้ยินขนาดนี้เลย
ใช่ก็มาบอกไงทีนี้เขาก็เลยเอาขึ้นจากน้ำใช่ไหม
คือคือพอในฝันบอกแบบนี้แล้วก็ให้เอามาตั้งไว้ข้างคลอง
แล้วเดี๋ยวจะให้โชคให้ลาบหลังจากที่เอาต่อตะเคียนขึ้นมาแล้วเนี่ย
ชาวบ้านที่เขารู้นะก็ต้องมาจุดมาจุดทูบมาไหว้ขอเลขกันนะคะ
และที่ฮือฮาที่สุดเนี่ยคือมันมีช็อตที่คนถ่ายรูปไปไง
แล้วไปได้ภาพนี้มาที่แรกมองภาพนี้เผินก็ไม่มีอะไร
พอทีมงานวงเท่านั้นแหละเห็นเลยค่ะเป็นตามาแบบนี้
เห็นจริงนะเนี่ยดูตาอสูรหรือเปล่าไม่รู้
หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนมาให้โชคให้ลาบ
ข่าวนี้อย่าโกรธดิฉันนะมันไม่ได้มีเลขอะไรเลย
จากอายุของคุณป้าห้าสิบสี่น่ะความยาวตะเคียนไม่ได้บอก
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เห็นแบบเครนยกมันยาวมากมันใหญ่มากเลยนะคะ